พูดถึงสถานที่ในการเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
ผมพูดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้นะครับ
อยากให้นำอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ
เหนือจากที่นักเตะทีมชาติเคยไปแล้วก็หลายทีมต่างชาติเคยไปแล้วเนี่ย
เขายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายมากนะครับ
ในการที่จะทำให้นักเตะแล้วก็นักกีฬาที่ต้องการในฝึกซ้อม
และต้องการสมาธิแล้วก็ความสุขสบายแบบไม่ต้องออกไปไหนเลย
สามารถไปที่ได้เลยนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
สำหรับเราเกี่ยวกับเรือที่ชอบรอบมาได้อย่างหน่อย